อารมณ์ด้วยหนูน้อย ถ้าเต้นสุดฮาจะน่ารักขนาดไหน ดูกันเลยค่ะ
เออ

จริงแล้วเห็นคลิปนี้นี่นึกถึงลูกของคุณโรสลิน
กำลังจะพูดเหมือนกันว่าลูกคุณโรสลินสองคนที่เป็นฝาแฝดเต้นท่านี้ค่ะ
นี้แล้วเต้นพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกมาออกช่วงนี้ดีไหม

แต่ถ้าพูดถึงคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่หนูน้อย
กำลังเต้นเรียนแบบท่าทางของเจ้าตุ๊กตาค่ะ
เรียกได้ว่าฉลาดแล้วก็เรียนรู้เร็วมากๆ

ใช่เขาบอกว่าวัยแบบนี้จนถึงตั้งจนถึงสองขวบสามขวบเนี่ย
เป็นวัยที่เขากำลังที่จะเรียนรู้ด้วยการเรียน

คือเขาอยากโยกทั้งตัวแต่เขายังยืนไม่ได้
และบวกกับทรงผมของหนูนะคะลูกค่ะ

หรือแบบอะไรนิดนึงจะสะบัดได้ดีมากเลยนะคะ

เป็นรายการวาไรตี้ชื่อดังของอเมริกานะคะ
ซึ่งก็เคยได้รับชนะเลิศรางวัลเมื่อปีก่อน
ล่าสุดรายการก็นำกลับมาเผยแพร่อีกครั้ง
ก็นี่แหละค่ะชื่นชอบในลีลาของหนูคนนี้นะคะ

บอกว่าอุ๊ยเบรกแดนตั้งแต่แบบเบาะแบบนี้เนี่ย

อยากจะติดตามตอนโตจังเลยว่าโตขึ้นจะเป็นอะไร
มีแววยังไงบางลายเขาเอาเพลงไปใส่ให้น้องด้วยนะ

ใช่นะคะก็ต้องยอมแพ้ให้กับความน่ารักของหนูน้อยคนนี้จริงๆนะคะ ค่ะเอาล่ะ